ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่สะแก้วหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ช่วยกันดูรูปของผู้ชายคนนี้หน่อย
เพราะว่าเป็นคนร้ายที่ตำรวจกำลังติดตามไล่ล่าตัวอยู่นะครับ
ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เป็นผู้ที่เข้าไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจี้ชิงทรัพย์
จากปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านสะดวกซื้อถึงสามแห่งนะฮะในรอบสองเดือนนะครับ
แล้วก็ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้ อืม อ่านี่เป็น ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จะเห็นว่าปิดบังใบหน้าหมดเลยนะฮะใส่หมวกแบบปิดใบหน้าเลย
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้ว
จุดนี้คือช่วงเที่ยงคืนยี่สิบหกมิถุนายนนะฮะคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพวังสมบูรณ์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าคนร้ายใช้ปืนลูกซองยาวห้านัด เป็นอาวุธคมขู่พนักงานในร้าน
จี้บังคับให้ส่งเงินในช่องเก็บเงินมาให้ทั้งหมดได้เงินไปแปดพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปซึ่งไม่มีใครเห็นหมายเลขทะเบียนนะฮะ
แล้วก็จดจำรุ่นอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าขี่ไปตามถนนสายบ้านคลองหวาย
อ่างเก็บน้ำพระสะทึง จากการสอบปากคำพยานนะครับ
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายที่ได้เนี่ยก็จะเห็นจากกล้องวงจรปิด
ตรงส่วนศีรษะเห็นแค่ตาย กระสันจมูกนิดหน่อยนะครับ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่ตลาดวังใหม่พอรู้ข่าวก็หวาดกลัวหวาดภาวะกันมาก
เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายเนื่องจากลักษณะแบบนี้
ถือปืนลูกซองยาวแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้มีรถแบบนี้
ก่อเหตุมาแล้วสามครั้งในรอบสามเดือนในการจี้ชิงทรัพย์ในพื้นที่ตำบลวังใหม่ ค่ะ
ครั้งแรกคือคืนวันที่สามสิบเมษายน คนร้ายคนนี้ไปจี้ชิงเงินจากปั๊มน้ำมัน
ของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นได้เงินไปแปดพันบาท
ครั้งที่สองห้าทุ่มสามสิบพฤษภาคม ใช้อาวุธปืนเหมือนกัน
จี้ชิงเงินจากปั๊มปตทสาขาวังใหม่ได้เงินไปหกพันกว่าบาท
แล้วก็ครั้งล่าสุดนะฮะก็คือที่ท่านเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
ได้เงินไปแปดพันห้าร้อยบาทครับ
วันนี้ค่ะพลตำรวจรีเชษฐาโกมลวัฒนารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
พร้อมด้วยพลตำรวจรีสุรจิตชิงนวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่าจากการตรวจสอบ
คนร้ายก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งแล้วก็กระทบความรู้สึกของประชาชน
เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
ตอนนี้ก็สั่งเร่งรัดให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็เพิ่มมาตรการป้องกันเหตุในพื้นที่เสี่ยงนะคะ

ตอนนี้มีตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็จะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ในที่ประชุมร่วมทีมสืบสวนตำรวจภูทรสะแก้ว
ชุดสืบสวนภาคสองชุดสืบสวนสพวังสมบูรณ์
ก็บอกว่าตอนนี้รู้เบาะแสผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาให้ข้อมูลค่ะ
บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสามจุดคือคนเดียวกันแน่

พฤติกรรมก่อนจะลงมือก็คือจะไปวนเวียน
ใกล้จุดเกิดเหตุก่อนไปดูลาดเหล่า ครับ
หลังจากนั้นก็หายหน้าไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาก่อเหตุ
ว่าเร็วนี้ได้ตัวแน่
พันตรวจเอกชัยธนัน จิรปิยเศษภูมิกับการสพวังสมบูรณ์
ได้ฝากไปถึงผู้นำชุมชนในพื้นที่ตะบนวังใหม่นะครับ
ว่าตอนนี้ก็เกิดเหตุอุอาจเกิดขึ้นหลายครั้ง

แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับสำหรับคนร้ายรายนี้
ใครแจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มได้เนี่ย
มีรางวัลนำจับตอนนี้คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อืม อืมค่ะ